เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมาดูข่าวกันต่อจากการที่ผมโปรยข่าวไป
เมื่อสักครู่นี้ก่อนปิดเบรกนะครับเรื่องของเสียงพระพุทธรูป
ที่เอาไปตั้งประดับไว้ที่รีสอร์ทริมทะเล
ใช่แล้วจุดที่ตั้งคือบางทีก็มีชาวต่างชาติเขาก็ใส่ชุดทูพีชไม่พอ
เหยียดกายยื่นเท้าบางทีไปทางพระพุทธรูปด้วยทางเสียงพุทธรู
คนจะลงจากรีสอร์ทไปว่ายน้ำก็ใส่ชุดว่ายน้ำเดินผ่านหน้าเสียนพระพุทธรูปไปนะครับ
เรื่องนี้เราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
สอร์ทแห่งนี้ดำเนินกิจการโดยชาวต่างชาติครับ
ตั้งอยู่ริมชายหาดแหลมสนตำบลบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งนะฮะนำภาพเสียนพระพุทธรูปที่ทางรีสอร์ท
โชว์ไว้ที่ลานกลางแจ้งใกล้บริมชายหาดไปโพสต์ลงในเพจเฟซบุ๊ก
รวมพลคนเกาะสมุยของแท้
จนทำให้มีผู้คนในโลกโซเชียลออกมาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากครับ
โดยผู้แสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ต่างก็ไม่พอใจแล้วก็ทวงถามถึงความเหมาะสมเหรอ
ว่าการนำเสียรพระพุทธรูปซึ่งเป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพนับถือเนี่ย
กลายเป็นสิ่งประดับเป็นของประดับจริงเนี่ย
หน่วยงานด้านพระพุทธศาสนาในบ้านเราหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวในบ้านเรา
เขาก็รณรงค์อยู่นะอย่านำเสียนพระพุทธรูปไปประดับประดา
ในสวนก็ตามในบ้านก็ตามโรงแรมก็ตามร้านอาหารก็ตามเนี่ย
เขาก็รณรงค์กันอยู่นะครับแต่ว่าคราวนี้โหยิ่งไปกันใหญ่เลย
เอามาตั้งไว้กลางแจ้งใกล้กับริมชายหาดที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
นอนพักผ่อนแก้ผ้าอาบแดดเขาบอกแบบนี้เลย
เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร
แล้วก็โลกโซเชียลก็ยังเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
เข้าไปตรวจสอบว่าแล้วก็อธิบายให้ชาวต่างชาติเข้าใจนะครับ
ว่าไม่ควรทำเช่นนี้เพราะเสียรพระพุทธรูป
ไม่ใช่สิ่งของประดับตกแต่งนั่นเองนะครับ
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงเห็นแล้วนะ
ข่าวนี้ก็คงเข้าไปตรวจสอบดูแลกันหน่อยนะครับ